ส่วนใครชอบความสนุกสนานเฮฮาขำกันกามค้างแล้วก็
ติดตามกันเลยเพราะว่าวันนี้เรามีเอาไว้รวบรวมอยู่แล้ว
โอ้โหแต่ละคลิปบอกเลยว่าโดนจิตโดนใจ
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาไปดูหนึ่งในทักษะของผู้หญิง
ที่ต้องการเอาใจแม่สามี
ก็คือสกิลการทำอาหารเหมือนอย่างหญิงสาวคนนี้นี่แหละครับ
ที่โชว์การนึ่งข้าวเหนียวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เหลียวเบิ้งหนึ่ง

ข้าวเหนียวนึ่งออกมาได้อย่างสวยงาม
เม็ดข้าวขึ้นฟูสวยงาม
แต่พอมาเห็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวแล้วล่ะปฏิ
โอ้โหทำไมก้นหม้อเนี่ยมันถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะครับเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วพอจะรู้คำตอบจากฝ่ายชายเลยนะครับ

เราไปดูความน่ารักของสองหนุ่มเพื่อนสีคู่นี้กันหน่อยดีกว่า

ว่าน้องคนขวาเนี่ยเขาทำรองเท้าตกบ่อน้ำเพื่อนอีกคน
ก็เลยมานั่งคอยลุ้นและให้กำลังใจอยู่ข้าง
สุดท้ายแล้วจะเก็บรองเท้าขึ้นมาได้หรือไม่
ไปดูกันเลยครับ
โหตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเพื่อนจะใจดี

เห็นทุ่มทุนเดินลงไปในบ่อน้ำแบบนี้เนี่ย
แต่อยู่น้องก็ได้ไปหยิบไม้มาให้เพื่อน
พร้อมกับเอารองเท้ากลับมาไว้ที่เดิม
เรื่องมันจะได้จบ
สุดท้ายท้ายสุดมาชมทักษะการอ่านภาษาไทยกันสักกันหน่อย
อย่างคำที่อยู่หลังรถทัวร์คำนี้
ลองมาเดาดูกันว่าอ่านว่าอย่างไร
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก

ใครที่ยังไม่รู้ว่าอ่านยังไงเราไปฟังเฉลยกันเลยครับ
ครับ อ่านทีแรก อ่านว่าสุขุมหัน
อ่านทีที่สองสุขมหัน
อ่านไปอ่านมาอ๋อ สุขมหัน สุขมหัน
อ่านตั้งนานอ่านว่าอะไร สุขมหัน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมตอนเห็นแวบแรกก็อ่านว่าสุขมหันเหมือนกัน

ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวเพราะมันอ่านว่าสุขมหันนี่เอง
ทำเอาซะงงไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ติดตามไปนะตลอดข่าวขำก็มีให้ติดตามกันแบบนี้
เป็นประจำอยู่แล้ว บางทีก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน